ดูเรื่องนี้หน่อยหนูน้อยคนนี้ไปยืนอยู่ที่หน้าโลงศพของญาติแล้วจู่ๆน้องมีอาการแบบนี้ค่ะ เฮ้ย

คลิปนี้คุณเอาจริงจริงขนลุกนะถ้าถ้าดูคนเดียวขนลุกอยู่นะจริงคลิปนี้ถูกโพสต์ในติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณพัทธาโร่เขาเขียนแคปชั่นไว้บอกว่าหลานอยู่กับลุงแล้วก็จะเล่นแบบนี้ตลอดเลยใครว่าใช่บ้างคนที่เสียชีวิตคือคุณตาของหนูน้อยคนนี้และเป็นลุงของเจ้าของคลิปก็คือคนที่

จะเห็นผีค่ะ ใช่อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่ไปในทิศทางเดียวกันมากจากชาวเน็ตนะคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องลี้ลับมันเป็น เรื่องที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าน้องเจออะไรยังไงเพราะว่าเด็กอะเนาะจะ ไปถามเขาก็อาจจะตอบไม่รู้เรื่องอาจจะ พูดไม่ถูกหรืออาจจะไม่รู้เหมือนกมาใน แนวเดียวกันหมดเลยนะ อ๋อ ค่ะ อืม ครับเออใช่ันว่าเป็น
ไปได้ไหมที่เด็ก เขาจะเห็นอะไรหรืออาจจะตกใจอะไรดีอะ ธูปไหมหรืออะไรมันแบบหล่นหรือมันมีอะไรคือเราไม่ได้ยินเสียงคุณนึกออกไหม อาจจะมี ของหล่นหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยทำให้น้องเขาตกใจแต่เอาจริงนะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดีกว่านะคะ ใช่ อืม อะไรสักอย่างใช่ เออ อาอาอืมเนาะ ครับ อืมแล้วเป็นจะเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย ผสม ผสมกันไปนะ เอาล่ะคุณ